ส่วนที่เพชรชบุรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านที่ตำบลต้นมะม่วง

คือพูดแบบนี้ไม่ผิดเลยเพราะว่าคือน้ำเนี่ย

แล้วเขาก็ยังต้องเดินลุยน้ำออกไปทำงาน
ออกไปซื้อข้าวของมาอุปโภคบริโภคค่ะ

โดยเฉพาะจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้
คือพื้นที่หมู่ที่สามตำบลต้นมะม่วง

พบว่าน้ำนั้นได้เพิ่มขึ้น
อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเมื่อคืน

มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเต็มเกือบทุกพื้นที่

ซึ่งประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อน

ของเราได้เก็บภาพบรรยากาศ

จะเห็นได้ว่าภาพนั้นมี
น้ำเต็มเข้าทุกพื้นที่

ชาวบ้านบางส่วนนั้นก็ต้องลุยน้ำออกมานะครับเพื่อที่จะไปซื้อของมาอุปโภคบริโภค
รวมถึงไปทำงานในช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทางรองนายก
อบตต้นมะม่วงนะครับถึงผลกระทบที่ชาวบ้านได้รับครับ
ท่านรองครับในส่วนตรงนี้ครับ ครับ พื้นที่ตรงบริเวณนี้เนี่ย
พื้นที่หมู่ที่สามเนี่ยมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนประมาณสักกี่
ฝ่าหลังคาเรือนครับแต่ประชากรห้าพันฝ่าครับ
แต่แฟงอีกครึ่งหนึ่งครับ พวกผมก็ช่วยกันอย่างเต็มที่
น้ำมันน้ำตอนนี้มันมันเพิ่งมาเมื่อคืนแหละครับ
มาเมื่อคืนเมื่อวานนี้จะเบาหน่อย
เมื่อคืนนี้หนักเนี่ยตอนนี้กำลังหนักเลย

เรื่อยครับ เรื่อยครับ

เรามีแผนการช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับชาวบ้านยังไงบ้าง
การประชาสัมพันธ์หรือว่ากระจายข่าวหรือว่าแจกข้าวของอาหารอะไรอย่างนี้

ทำข้าวกล่องแจกแล้วก็เอาน้ำแจก
มีเรือวิ่งส่งครับมูลนิธิมาครับ
นายกออกอยู่เส้นนู้นครับแบ่งกัน

เกิดมายังไม่เคยเห็นมันหนักขนาดนี้

กันหมดเลยผมนี่บ้านผมนี่หน้าอกเลย
เอาลงมา ครับครับ และนี่นะครับ

สุดบริเวณพื้นที่หมู่
ที่สามตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมือง

จากอบตต้นมะม่วงอำเภอเมือง
เพชรบุรีครับ ค่ะ คือต้องบอกว่า

เขาตั้งตัวไม่ทันเพราะว่าเขา

แล้วก็มันมีรายงานเรื่องของการพังทลาย
แนวตลิ่งริมแม่น้ำเพชร

นี้นะครับแล้วก็ขอให้ติดตามประกาศข่าว

เพื่อความไม่ตระหนกนั่นเองนะครับ